ตลาดล้างไปโรงเรียนก็ต้องหยุดกันไป
นักเรียนยังคงได้เรียนหนังสืออยู่นะคะ
โดยเฉพาะการเรียนออนไลน์
เขาก็เลยบอกว่าการเรียนหนังสือไม่ได้อยู่เฉพาะห้องเรียนเท่านั้น

จริงดิฉันพูดจริงดูคลิปค่ะ
พันธการเรียนพันธการเรียนอยู่ใช่ไหม

เวลาเรียนอะเนาะเรียนอะการศึกษามันเรียนได้ทุกที่เลย
พันธการพันธการเพิ่งตื่นเหรอลูก

พันธการเข้าเรียนพร้อมกับการอาบน้ำได้
ก็คือไม่ขาดเรียน ไม่ขาด
เป็นมัลติแทสกิ้งทำทุกอย่างพร้อมกันได้
แปรงฟันสระผมกลั้วปากและฟังอาจารย์สอนไปพร้อมๆ

ผมอยู่ในห้องน้ำแต่ผมก็ตั้งใจเรียนนะ

คุณครูสอนอะไรคุณครูสอนเลยพูดมาเลย

เพราะว่าเมื่อกี้ล้างแชมพูแล้วมันเข้าตา

จังหวะเงยหน้าจังหวะนี้ค่ะ คน

เพื่อนข้างล่างไม่ไหวแล้วนะคะ น้องเสื้อแดงคนนั้นน่ะนะคะอ้าวแฮชแท็กนี้นะคะเขาติดไว้สำหรับคลิปคลิปนี้ใน TikTok ค่ะ สอนออนไลน์วันแรก
กของครูฟรอยคุณครูชื่อคุณฟรอยนะ การเรียนรู้ไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องเรียน อยู่ในห้องน้ำก็ได้ คุณครูฟรอยกล่าวไว้นะ
มิติใหม่ของการเรียนออนไลน์ทำแบบนี้แหละ นักเรียนจะได้ไม่เครียดนะคะ ไม่ต้องไป strict เขามากว่าเอาจะต้องมาตรงเวลาอาบน้ำ